แต่ว่าก่อนที่จะได้ไปคล้องคลอผู้สมัครเนี่ย

นั่นสิฮะจะยื้อหรือจะยุบเลย

ตอนนี้หลายคนก็คาดเดากันไปต่างๆนานา
เป็นวันนั้นเป็นวันนี้แล้วก็ตั้งกรอบกันไป
ว่าหลังจากนี้อีกกี่วันแล้วเดี๋ยวจะเลือกตั้งวันไหน
ก็คิดกันไปแต่มันก็ยังเป็นปริศนาอยู่นะคะ
ปริศนาว่าลุงตู่จะยื้อยุบไว้หรือเปล่า

ลุงตู่ก็ยังคงอุบเงียบวันยุบสภา

แม้จิ้งจกตุ๊กแก่ในทำเนียบรัฐบาลจะเพียรพยายามกระซิบออกมาเรื่อยๆ
ว่าเป็นวันนั้นบ้างวันนี้บ้างแต่ก็ไม่ยืนยันว่าวันไหนคือวันจริง
ตอนนี้ที่ทำได้คือแค่คาดการณ์เท่านั้นพูดง่ายก็คือต้องเดากันเอง
เวลาที่เหลืออยู่อีกสิบสี่วันระหว่างวันที่เก้าถึงยี่สิบสองมีนาคมไม่วันใดก็วันหนึ่ง
เกิดขึ้น แต่จะเป็นการหมดวาระของรัฐบาลลุงตู่ ถ้าเป็นกรณีนี้ลุงตู่จะสร้างเกียรติประ
วัติให้กับตัวเองทันที เพราะจะเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่สองที่อยู่จนครบวาระสี่ปีต่อจากโทนี่วูดซัมหรือทักษิณชินวัตรแล้วแต่ใครจะเรียก
แต่ลุงตู่จะพอใจหรือเปล่าก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง ซึ่งถ้าเป็นคนอื่นอาจไม่คิดอะไร แต่กับคนที่ชื่อประยุทธ์จันทร์โอชาอาจไม่ใช่
เพราะเคยเป็นที่หนึ่งมาตลอดแล้วจะต้องให้มาเป็นที่สองรองจากคนที่แม้แต่ชื่อยังไม่อยากจะได้ยิน
ประกอบกับหากลากยาวไปจนหมดวาระพรรครวมไทยสร้างชาติของลุงตู่ก็ไม่ได้รับอานิสงส์อะไรจากกรณีนี้เลย
ตรงกันข้ามอาจเป็นทุกขลาบเสียด้วยซ้ำเพราะถ้ารัฐบาลหมดอายุไข
บรรดาสอสอน้ำสุดท้ายที่รอจะย้ายพักก็จะไม่มีโอกาสย้ายไปอยู่พักที่ตัวเองตั้งใจไว้
เพราะเกินเส้นตายย้ายพักไปเรียบร้อยแล้ว
ซึ่งลุงตู่ไม่ทำแน่เพราะพักรวมไทยสร้างชาติยังแต่งองค์ทรงเครื่องไม่เสร็จ
จึงต้องการพวกสอสอน้ำสุดท้ายอีกมาก
หากคิดจะชิงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีกับพรรคเพื่อไทย
จึงไม่แปลกที่การประชุมคอรมอลในช่วงเวลาที่เหลืออยู่
จะมีรายการเทกระจาดงบประมาณกันเป็นว่าเล่น
งบช่วยชุมชนกองทุนหมู่บ้านประกันยาง
และที่เป็นไฮไลท์คือเพิ่มค่าตอบแทนอสมเดือนละ สองพัน บาทต่อคน
ใช้งบกว่า หนึ่งหมื่นสามพัน ล้านบาท ที่สำคัญก็คือเป็นงบของปี สองพันห้า
ซึ่งตามมารยาทแล้วควรให้รัฐบาลใหม่เป็นผู้พิจารณา
จึงไม่แปลกอีกเช่นกันที่โทนี่วูซัมได้ทีออกมาปรามาสว่า
เก่งแต่ใช้เงินแต่หาเงินไม่เป็น
ปัญหาคือผู้นำเนี่ย ต้องคิดว่าจะหาตังค์อย่างไร
แน่นอนการใช้ตังค์เนี่ยมันง่ายมากเลยใครก็ใช้เป็น
แต่ใช้แล้วเนี่ยมันก็จะหายังไง เอาตังค์มาจากไหนยังไงที่
ไม่ใช่บอกว่านโยบายตรงนี้เอาตังค์มาจากไหน
แต่ว่าปัญหาคือว่าแล้วเราจะหาตังค์ได้อย่างไร
อีกสิบสี่วันที่เหลือก่อนถึงเส้นตาย ยี่สิบสาม มีนาคม
ไม่วันใดก็วันหนึ่งลุงตู่จะต้องเลือกที่จะยุบสภาแน่นอน
แต่ไม่ว่าจะเลือกวันไหนก็ไม่สำคัญ
เพราะเวลานี้ประชาชนจดจ่ออยู่กับวันเลือกตั้งที่กำลังจะมาถึงมากกว่า
เพราะนั่นจะเป็นวันชี้ชะตาและอนาคตของประชาชนทั้งประเทศ
ข่าวไทยมรัฐทีวีรายงาน